ผมอยู่ที่วัดกลางคลองวัฒนารามที่จังหวัดอายุทยานั่นเอง
เขาบอกว่าข้างในคุณผู้ชมสวยมาก
และต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าวาดเขาทำเองเกือบทั้งหมดฮะ

ยังสร้างไม่เสร็จแต่ข้างในจะงดงามขนาดไหน

และตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดกลางคลองพัฒนาแล้ว
กราบนามศกาลครับ
ต้องบอกเลยว่าวัดนี้กระแสแรงมาก
เพราะว่ามีการแชร์มากถึงความสวยงามของวัดนี้ครับท่าน
คือจะบอกว่าทุกส่วนคุณผู้ชมที่เราเห็นข้างในโบสถ์นี้

ติดเองหมดครับมันทำไปตามยุคตามสมัยนะ

เราต้องการที่จะสร้างวัดด้วยงบที่จำกัด

อันนี้มันมีการเล่นแสงไฟเหรอครับท่าน
ใช่ใช่ส่วนมากตามวัดเขาจะเป็นไฟโคม

เดี๋ยวพื้นมันจะเสียจะตัดปัญหาเอาไฟอยู่ง่ายง่ายไหม
แล้วเวลา service ไม่ต้องปีน อ่า ไม่ต้องปีนขึ้นไป อันนี้มันเรียกว่าอะไรฮะการตกแต่งแบบนี้ฮะ
พูดจริงๆอะมันเป็นงานทำโต๊ะแต่เราเอามาทำพื้นที่น้ำยาตัวนี้มันทำพื้นห้องน้ำได้แสดงว่ามันไม่ลื่น อ๋อ
ไม่เรื่องจริงนะคือขนาดว่าผมอะใส่ถุงเท้านะ เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะเดินตรงนี้ได้
ใช่ครับแล้วก็สวยงามด้วยนะคุณผู้ชมท่านครับอันนี้ทำยากไหมครับ
ถามว่าทำยากไหมมันก็ยากเหมือนกันนะมันจะเทสีทึบไปก่อนแล้วก็ขัดหน้าแล้วก็วางแบบเรื่องของหินเรื่องของใบเรื่องของตัวปลา
ฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมอันนี้คือบรรยากาศข้างในภายในโบสถ์ที่มีการตกแต่งโดยท่านเจ้าอาวาสเห็นบอกว่าประชาชนมีส่วนร่วมด้วยกับการระบายสีเป็นตัวปูนปั้นที่ใช้แปะเพดานตรง บริเวณฝ้าอ๋อฝ้าฝ้าฮะ

อ่าเดี๋ยวเราให้ท่านเจ้าวาดพาไปดูจุดที่ประชาชนเขามีส่วนร่วมมาดีกว่า ในการระบายสีว่าตรง นั้นเป็นอย่างไรบ้าง อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ได้ได้ ได้
นี่ครับคุณผู้ชมครับ จุดที่ประชาชนจะมีส่วนร่วม เราจะสร้างวัดแล้วก็ได้บุญไปด้วยกันนะฮะประชาชนที่เข้ามาจะได้ทำอะไรบ้างครับท่านครับ
ก็ได้ทาสีรองพื้น
อันนี้ประชาชนต้องทาสีตามที่เรากำหนดใช่ไหม

บ
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ขออนุญาตกราบนมัสการลาท่านครับ เจริญพร

ขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ